ทีนี้มาดูชาวบ้านที่บุรีรำหน่อย
ถ้าสมมุติเกิดว่าวันหนึ่งจะมีมอเตอร์ไซค์มาหน้าบ้าน

ลองดูสิมอเตอร์ไซค์มากันตั้งกี่คันแน่
โอ้โห เสียงระเบิดตามมาสองทีเนี่ยนะคะ
แต่แหมแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาผ่านหน้าบ้านเนี่ย
ตั้งกี่คันนะเจ็ดแปดคันน่ะนะคะ
ท้ายที่สุดเสียงระเบิดมันดังปิดท้ายแล้วชาวบ้านก็ร้องตกใจค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักสี่ทุ่มแล้วดูเวลาจากกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้นะมีชายวัยสิบแปดได้รับบาดเจ็บโดนสะเก็ดระเบิด
เดี๋ยวดูที่หลังเขานะเป็นสะเก็ดระเบิดเข้าที่หลังน่ะ
หลายจุดเลย นี่นี่ชี้ให้ดู เนี่ยนะคะ ครับโอ้
บ้านเรือนได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดโดนอะไรบ้างอะ
หลังคากระเบื้องก็พังเป็นรูไอ้พื้นทางเดิน
ใช่ค่ะคือชาวบ้านบอกแบบนี้บอกว่าโอ้โหภาวะกันทั้งชุมชนเลย

เห็นไหมพื้นปูนเป็นแบบนี้ข้าวของก็เสียหายด้วย
ใช่ฮะแล้วก็ทำระเบิดมาประดิษฐ์เองมาแบบนี้แล้วเอามาปลาใส่บ้านชาวบ้าน

ใช่ค่ะจะประกาศศักดาใช่ไหมลองฟังชาวบ้านดูค่ะ
มันประกาศว่ามันจะเอาบ้านจะบวก

แต่ก็เนี่ยสำคัญน่ะตรงที่นั่งอยู่ตรงบริเวณเนี่ยไม่มีบ้านจะบวชสักคน
แล้วมันเลยมาเหวี่ยงโดยที่ไม่รู้ เหวี่ยงมั่วนะ เหวี่ยงสาดเลยนะครับ
อ่า อยากฝากอะไรถึงเด็กๆพวกนี้คะ
เลิกเลิกเถอะครับเลิกเลิกซะแบบนี้
เรา คนอำเภอเดียวกันเนาะพี่ อำเภอเดียวกันเนาะบ้านเดียวกัน
มันไม่ใช่ว่าโอ้จะขาดจะแกล้งกันถึงขั้นถึงตายเลยอย่างนั้น

นี่คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมมันจะเอาบ้านตะบวกครับ
บ้านตะบวกเนี่ยคือชื่อหมู่บ้านนะแล้วคือเขาบอกว่าคนที่จะเอาเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรแหละ
แต่ที่จะมาก่อเหตุไม่มีคนจากหมู่บ้านตะบวกมาอยู่ตรงนี้
โอ้โหเครื่องระเบิดมาแบบคว่างมั่วคุณบุ๊ค

ใช่อยากให้หน่วยงานนะตำรวจเอ่ยฝ่ายปกครองเอ่ยลงพื้นที่มาจับกลุ่มตัวหน่อยได้ไหม
คิดดูสิเดือนที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้มาหลายรอบแล้วนะ
ชาวบ้านที่เขาไม่รู้อิโน่อีเหน่เนี่ยเขาจะมาได้รับผลกระทบ
บาดเจ็บไปด้วยบ้านเรือนเสียหาย
เอ๊ะมันก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดฝากตำรวจในพื้นที่ด้วยละกันนะคะ